มาดูเรื่องราวที่ต้องเตือนภัยกันหน่อยนะครับ
เพราะว่านิสิตสาวมหาวิทยาลัยชื่อดังในจังหวัดชนบุรี

แล้วก็ให้เธอมาดูดวงกับหมอดู

ตอนแรกก็ไม่มีอะไรจ่ายค่าสะดอกเคราะห์ค่าอะไรไป
แต่ว่าหมอดูคนนี้ขอไลน์ไปด้วย
และขอให้ผู้หญิงคนนี้ส่งภาพโป๊เปลือยของเธอเอง
มาให้หน่อยมาให้แก้กรรมแก้เคาะ

เข้าแจ้งความเตือนภัยให้กับผู้หญิงคนอื่นด้วยนะครับ
นางสาวแดงนามสมมุติอายุ ยี่สิบสอง ปี นิสิตชั้นปี สาม มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ
เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพแสนศุกร์
ว่าขณะที่เธอเดินอยู่ในตลาดนัดวังมุก
ที่ตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองชมบุรี

พร้อมกับแนะนำตัวว่าเป็นหมอดู

เธอเลยเดินเข้าไปดูดวงกับผู้ชายคนนี้ในร้าน

หมอดูก็บอกว่าเธอมีเคราะห์นะ

ซึ่งมีค่าดำเนินการสะดอกเคราะห์ตั้งแต่ ห้าสิบเก้า บาท

แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในร้านก็ออกมาจากร้าน
หมอดูก็ขอไลน์ติดต่อไว้ก่อน
เธอก็คิดว่าไม่มีอะไรหรอกก็ให้ไลน์ไป

หมอดูทักไลน์เข้ามาคุยกับเธอ
แล้วก็เหมือนโอ้โลมเธอ
และสุดท้ายก็บอกเธอว่าเธอมีเคราะห์ใหญ่นะ
ต้องทำพิธีสะดอกเคราะห์อีกครั้ง
แต่ว่ามีข้อแม้ว่าทำผ่านออนไลน์ก็ได้
ถ่ายภาพโป๊ะใส่ชุดวันเกิดก็คือแก้ผ้าเนี่ย
ส่งมาในไลน์หน่อยเดี๋ยวจะทำพิธีให้
เธอก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแล้ว

ก่อนจะรู้ว่าเคยมีนักศึกษาสาวหลายคนตกเป็นเหยื่อของหมอดูรายนี้
ส่งภาพลับไปให้หมอดูรายนี้เพราะหวังจะสะดอกเคราะห์
จากนั้นนะครับหมอดูลายนี้ได้เผยแพร่ภาพในเว็บไซต์ลามก
ตัวนางสาวแดงเองก็เลยตัดสินใจเข้าแจ้งความเอาผิด
ไม่ให้มีภัยสังคมแบบนี้ไปหลอกลวงผู้หญิงอีกนะครับ
ถ้าจะดูดวงเนี่ยหนูอยากให้แบบว่าเลือกคนที่ ดูแล้วค่อนข้างปลอดภัย
แล้วก็หรือไม่ก็มีการแบบมีชื่อเสียงนิดนึงที่ไม่ใช่แบบดูสุ่มสี่สุ่มห้า
แบบว่า เราไม่ควรไปไว้ใจเขาขนาดนั้นนะคะ
โดยพนักงานสอบสวนนะครับก็ฝากถึงประชาชนที่เคยตกเป็นเหยื่อด้วยนะครับ
ให้สามารถเข้ามาแจ้งความเอาผิดได้ที่สพแสนศุกร์
ซึ่งขณะนี้ตำรวจกำลังติดตามตัวหมอดูลามกรายนี้มาดำเนินคดีต่อไปนะครับ